ข่าวเย็นไทยรัฐช่วงนี้นะคะมาดูความคืบหน้าคดีที่มีคนไปพบศพนะคะ
เห็นแต่ครึ่งท่อนบนเนี่ยนะคะอยู่ที่คลองแสนแสบอยู่หลังห้างดังแห่งหนึ่งย่านบางกะปิ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะตามหาบริเวณใกล้เคียงนะคะระยะประมาณสองกิโลเมตร
เพื่อที่จะตามหาชิ้นส่วนเพิ่มเติมล่าสุดช่วงเช้าที่ผ่านมาเจอแล้วนะคะเป็นท่อนขาและเป็นเท้า
คาดว่าน่าจะเป็นชิ้นส่วนของศพเดียวกันค่ะ
เมื่อเช้าที่ผ่านมานะคะตำรวจสนหัวหมากพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปตรวจสอบชิ้นส่วนมนุษย์
ว่าเป็นขาท่อนล่างตั้งแต่ช่วงหัวเข่าลงมาถึงข้อเท้าข้างซ้าย
พบในคลองแสนแสบบริเวณท่าเรือวัดเทพลีลาเบื้องต้น
ตำรวจคาดว่าน่าจะเป็นชิ้นส่วนเดียวกับครึ่งท่อนบนที่พบไปก่อนหน้านี้
โดยวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมเจ้าหน้าที่ก็คือไปพบชิ้นส่วนมนุษย์ในคลองแสนแสบ
บริเวณท้ายซอยรามคำแหง แปดสิบห้าทับสาม เป็นชิ้นส่วนท่อนบนของมนุษย์
ทีนี้วันต่อมาไปเจอสะโพกขาท่อนบนข้างขวาบริเวณริมบึงพระรามเก้า
และบริเวณท่าเรือบางกะปิไปพบอีกชิ้นส่วนหนึ่งเป็นชิ้นส่วนขาบนซ้าย
จากการตรวจสอบสภาพศพเอามาต่อกันแล้วคาดว่าน่าจะเป็นชิ้นส่วนศพรายเดียวกัน
สันนิษฐานว่าเป็นผู้ชายอายุ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปี
แล้วก็สภาพศพบริเวณเบ้าตาขวาคือมีรอยเขียวช้ำมีบาดแผลที่ศีรษะ
แล้วก็บริเวณหน้าท้องคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วก็ประมาณสองวัน
เจ้าหน้าที่นำชิ้นส่วนศพส่งสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อตรวจอัตลักษณ์บุคคลจากนิ้วโป้งทั้งสองข้าง
สามารถระบุผู้เสียชีวิตได้แล้วนะคะก็คือนายวินัยใจแสนอายุ สี่สิบเก้า ปี
มีอาชีพเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
สืบสวนได้สอบถามทางภรรยาแล้วก็ลูกของผู้เสียชีวิตเบื้องต้น
บอกว่าไม่ติดใจสาเหตุการตายเนื่องจากว่าสามีเป็นคนชอบดื่มสุราเป็นประจำ
คาดว่าอาจจะเมาสุราแล้วก็อาจจะพลัดตกลงไปในคลองแสนแสบนั่นเองค่ะ
อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจต่อไปนะคะว่าพิสูจน์เกี่ยวกับเรื่องของชิ้นส่วนร่างกายแล้ว
ทางนิติวิทยาศาสตร์แล้วสรุปแล้วเกิดจากการฆาตกรรมหรือว่าพลัดตกลงไปในน้ำ ค่ะ ใช่